วันนี้ตำรวจปทุมธานีได้ออกมาแถลงข่าวคดีวัดพระธรรมกายนะคะ
ซึ่งบอกว่าขณะนี้มีผู้เข้าแจ้งความร้องทุกข์แล้ว ยี่สิบ คดีค่ะ
ส่วนทางด้านของทนายความสวนป่าหิมวันจังหวัดเลย
ออกมาบอกว่าวัดพระธรรมกายไม่ได้มีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
บรรยากาศที่สวนป่าหิมวันอำเภอภูเรือจังหวัดเลยยังคงเงียบเหงานะคะ
มีเพียงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลห้ามผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายใน
หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นสถานปฏิบัติธรรม
เครือข่ายของวัดพระธรรมกายสองแห่ง
และพบว่ามีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูเปือย ป่าภูขี้เถ้า และป่าภูเรือ
นายชัยรัฐสุดาเทพทนายความสวนป่าหิมวันบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีหนังสือจากอำเภอภูเรือเรื่องการตรวจสอบการบุกรุกคลองสาธารณะ
ระบุว่าพื้นที่ทั้งหมดของสวนป่าหิมวันอยู่นอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ
โดยพื้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ไร่อยู่บนเอกสารสิทธิ์ที่ออกให้โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานที่ดินเมื่อปี สองพันห้า
ทางวัดพระธรรมกายไม่ได้จัดทำขึ้นมาเอง
ด้านพลตำรวจเอกชวลิตประสบสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยบอกว่า
ขณะนี้ได้สั่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนจะแจ้งข้อหาใครบ้างขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกเขมพัฒน์โพธิพิทักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคลองหลวง
จังหวัดปทุมธานีแถลงข่าวคดีของวัดพระธรรมกายค่ะ
โดยแบ่งคดีเป็นสามกลุ่ม คือคดีหลวงปู่พุทธอิสระ สี่ คดี
คดีสิทธิ์วัดพระธรรมกาย สิบเอ็ด คดี
ส่วนผู้ที่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วสิบคน
แต่ไม่ไปตามหมายเรียก หก คน
ขณะนี้ออกหมายเรียกครั้งที่สองแล้วนะคะ
ให้ไปพบพนักงานสอบสวนในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้
ก็ห้ามมีการชุมนุมและขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ
เพราะว่าตำรวจจะดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดทุกคน